คราวนี้พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อนะครับ
ว่าถ้าหากว่าเป็นสินค้าประเภทอาหารกันบ้าง
ธุรกิจอาหารที่ขายผ่านช่องทางออนไลน์
รวมทั้งสามารถที่จะจัดส่งได้แบบถึงบ้าน

ทำรายได้ในอดีตเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหวันที่ลูกค้าแน่นๆ
วันละ สอง ล้านบาทก็ทำมาแล้วนะครับ

กุ้งหอยปูปลาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
เราสามารถสั่งมาทานสดๆได้ถึงบ้านเราเลยค่ะ

เขามีวิธีการบริหารจัดการและจัดส่งสินค้ายังไง
ให้อาหารทะเลเหล่านี้ยังคงสดๆถึงมือเราค่ะ
ปูม้านึ่งขนาด สามถึงสี่ ตัวโล
น้ำหนักต้องเป๊ะคุณภาพต้องได้มาตรฐาน
ส่วนกุ้งกล้ามกรามเผาก็เป็นอีกหนึ่งเมนู

บางคนสั่งเป็นกิโลแล้วให้ปรุงอาหารแยก
เช่นทำเป็นต้มยำกุ้งหรือข้าวผัดกุ้งก็มีค่ะ
ไปตามบ้านและสำนักงานต่างค่ะ
ซึ่งมากกว่าร้อยละห้าสิบเป็นลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำ

ความสดใหม่คุณภาพสินค้าและความอร่อย
คือหัวใจสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นแก่ลูกค้าค่ะ
คือโอว่าจริง ๆ แล้วอะถ้าเราเรามองย้อนกลับไปว่า

ทุกเจ้าเลยนะคะที่อยู่ได้เนี่ยคือของเขาอร่อย

เขาก็จะอยู่ได้ เพราะว่าคนก็จะจำได้แล้วก็บอกต่อ

เราสามารถสั่งอาหารได้ สาม ช่องทางค่ะ
โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยรับออเดอร์อยู่ตลอด
ก่อนจะส่งข้อมูลไปยัง ยี่สิบสี่ สาขาทั่วประเทศ

รวมเวลาในการปรุงอาหารและจัดส่งประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ
ทำให้ได้อาหารสดใหม่ร้อนๆเหมือนเพิ่งออกจากเตาเลยค่ะ
จนสามารถสร้างยอดขายเติบโตร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ
และเคยทำรายได้มากที่สุดวันละประมาณ สอง ล้านบาท
รวมถึงวางแผนจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันคือมันคือที่สุดแล้วอะ
ของคนที่ทำธุรกิจอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบนั้นนะคะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราปักธงไว้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะเราก็พยายามเดินตามเป้าหมายของเรา
พอเราตั้งใจแล้วว่าเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยฉันจะเข้าตลาดหลักทรัพย์นะ

การจัดวางเอกสารการทำอะไรเงี้ย
ก็เตรียมของเราไว้อะไรเงี้ยว่าเฮ้ยเราจะไปทางทิศทางไหน
กุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จของธุรกิจอาหารทะเลเดลิเวอรี่
ที่สามารถสร้างรายได้ถึงวันละหลักล้าน
คือความอร่อย ความตรงต่อเวลา

ทำให้สามารถครองใจลูกค้าจนกลับมาซื้อซ้ำอีกค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน